ชัยซอยสองสมุทรสาครนะครับเมื่อมีกลุ่มชายฉกรรจ์บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายผู้ชายที่นั่งอยู่ที่ร้านนะครับโดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะได้รับความเดือดร้อน
ไปด้วยแล้วก็ยังเอาปืนออกมาข่มขู่ด้วยนะครับเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เข้ามายืนต่อว่าชายสามคน
หน้าร้านขายของชำบริเวณซอยเอกชัยสองตำบลมหาชัย

ก่อนลงมือทำร้ายด้วยการชกต่อย
ใช้ปืนข่มขู่ใช้ไม้ตี
ทั้งหมดแตกระจายออกและวิ่งเข้ามาหลบภายในร้าน
แต่กลุ่มวัยรุ่นก็ไม่ลดละบุกตามเข้ามาภายใน
ชักปืนข่มขู่คนแก่และเด็กที่อยู่ในร้าน
และทำร้ายร่างกายก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี
โดยเหตุการณ์ทั้งหมดถูกบันทึกได้จากกล้องวงจรปิด
เหตุเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา
คำชี้แจงจากผู้เสียหายที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายสามคนเล่าว่า
ขณะเกิดเหตุได้นั่งดื่มสุรากันตามปกติ
ไม่นานก็มีกลุ่มวัยรุ่นตามคลิปบุกเข้ามา
ถามหาคนเสื้อแดงว่าอยู่ที่ไหน
ซึ่งคนเสื้อแดงที่กลุ่มวัยรุ่นถามหา
ก็คือเพื่อนในกลุ่มที่ขอตัวกลับไปก่อนหน้านี้

ชกต่อยจนต้องวิ่งหนีกระจัดกระจาย
บางคนวิ่งเข้าไปในบ้านแต่ก็ยังตามเข้าไปทำร้าย

และใช้ปืนข่มขู่คนในบ้านไม่ให้เข้าช่วยเหลือ
พร้อมกันนี้ยังยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากับใคร
และไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อน
โดยขณะนั้นกำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้าน

แซวผู้หญิงเรื่องชู้สาวตามที่เป็นข่าว
ไม่เคยนะครับไม่เคยแซวไม่เคยอะไร
ปกติผมก็นั่งกินธรรมดากันอยู่
แดง
คือตอนตอนก่อนหน้าจะนั่งกินเหล้าอะเราได้เจอกลุ่มคนพวกนี้มาก่อน เรารู้จักกลุ่มคน ไม่เจอครับไม่เจอ

เขาก็มาถามหาแสดงพวกมึงไปไหนครับ

เขาก็เหมือนเขาก็ไม่ฟังอะไรผม

แม้ว่าเวลาจะผ่านมากว่าสองวันแล้ว
แต่เหตุอุกอาจนี้ยังสร้างความหวาดกลัว

โดยเจ้าของบ้านซึ่งเป็นสามีของผู้โพสต์คลิปเล่าว่า
ในวันเกิดเหตุไม่ทราบว่าคนร้ายเป็นใครมาจากไหน
เนื่องจากกำลังอาบน้ำและเตรียมตัวจะไปทำงาน
พร้อมยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
ส่วนกลุ่มชายที่นั่งดื่มสุราอยู่หน้าร้านนั้น
เป็นรุ่นพี่และเพื่อนที่ทำงานบริษัทเดียวกัน
โดยมักจะมานั่งเล่นอยู่บริเวณหน้าบ้านบ่อยครั้ง

ก็มีผู้ชายสามคนวิ่งตามเข้าไป
ตามพี่ที่ว่าเขาวิ่งเข้ามาพร้อมปืนนะครับ
ก็บอกให้ผมเข้าไปไม่ยุ่งไม่เกี่ยวถอยไป

เดี๋ยวกูยิงเลยใครมาห้ามมาอะไรอะ
ผมก็บอกว่าผมก็ปิดอะ
แล้วก็ลูกผมก็วิ่งเข้าไปคนหนึ่ง

ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับเขา
กินนอนก็นอนไม่หลับเพราะกลัวแบบมานั่นแหละครับ

ครับจนอยากจะย้ายบ้านหนีครับ

ชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร
ได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด สี่ คน

นายภูศิษฐเมฆสวัสดิ์คนถือปืน

มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด

ฮัลโหล